วงการการศึกษากันหน่อยนะฮะ
คุณครูหนุ่มมีการแชทไปจีบนักเรียนสาว
คุณผู้ชมมีการทักทักไปนอนหรือยังทำอะไรอยู่

ไปกินข้าวกันไหมเดี๋ยวให้ห้าพัน

นี่วันนี้ดูแลห้าพัน

เป็นห่วงสุขภาพการเงินของเด็กด้วย
เปย์ด้วยนะฮะเขาส่งไปบอกว่าทำอะไรอยู่พักผ่อนนะตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่สดใส
ไปกินข้าวกันขาดหรืออะไรบอกได้นะดูแลให้ห้าพัน
โมงมานั่งรถเล่นกันห้ามบอกใครรับเฉพาะอ่านเสร็จลบแชททิ้งด้วยนะ
โอ้โหชำนาญมาก ชำนาญมากเอออันนี้เป็นแค่บางส่วนนะเขาคุยกันเยอะมากเนี่ย มีบอกให้ลบ ด้วยย้ำเลยเนี่ย
เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเป็นคุณครูหนุ่มอยู่ที่เชียงบรายพยายามตื้อจีบนักเรียนหญิง
ชวนออกไปทานข้าวเดี๋ยวจ่ายให้ห้าพันห้ามบอกใครอะไรแบบนี้นะครับ
เด็กก็บอกว่าป่วยไม่อยากไปแบบแต่ครูก็ยังตื้ออยู่นะตื้ออยู่
จนกระทั่งเจ้าของโพสต์เนี่ยนะซึ่งรู้จักกับผู้ปกครองของเด็กเขาเห็น
ฐานะเป็นผู้ปกครองของนักเรียนด้วยกันแม้จะไม่ใช่ลูกแต่รับไม่ได้
ขอรบกวนกระจายข่าวเพื่อช่วยเหลือนักเรียนคนอื่นไม่ให้ถูกคุกคามแบบนี้
เป็นผู้ปกครองที่แม้ไม่ใช่ลูกตัวเองแต่เห็นเขาแชร์กันก็ทนไม่ได้
ครูคนนี้ยังสอนอยู่โดยไม่ได้มีการดำเนินการใดกับครูคนนี้เลย
สามสิบหกก็บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นสองอาทิตย์แล้ว
อยู่โรงเรียนเดียวกันด้วยนะมีการแชทไปจีบกัน
แล้วก็มีตำแหน่งเป็นถึงเสมารักษ์มีหน้าที่ควบคุมพฤติกรรมของนักเรียนในจังหวัดด้วยนะ
เหมือนเป็นสารวัตรนักเรียนนะครับเอออะไรแบบนั้นเลยนะฮะ
เรื่องต้นมีการตั้งกรรมการสอบแล้วแล้วก็เรียกครูคนนี้ไปชี้แจงเดี๋ยว
พรุ่งนี้จะมีการเรียกไปชี้แจงนะฮะแล้วก็จะสอบส่วนว่าผิดหรือเปล่า
ถ้าพบว่าผิดก็จะให้ครูคนนี้ยุติบทบาทก่อนตอนนี้สั่งให้ยุติบทบาทในตำแหน่งเสมารักษ์ไปแล้ว
แล้วก็รอว่าถ้าเกิดว่าผิดจริงก็ต้องลงโทษกันต่อไปนะรอพรุ่งนี้นะฮะอืม
ชอบจังลบตัวเนอร์ ลบตัวเนอร์ลบตัวเนอร์เปเป็นนักเปจัดนักเลย
ห้าพันทีเดียว เดี๋ยวรอรอตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ